ครับดูเหตุการณ์นี้หน่อยนะฮะเกิดขึ้นที่รัชบุรีนะครับ
มีเซียนพระของจังหวัดเนี่ยไปถูกยิงเสียชีวิต
แล้วจุดที่ถูกยิงเสียชีวิตเป็นดงกล้วย อ่า
เป็นดงกล้วยของบ้านของชาวบ้านหลังนึง ค่ะ
ซึ่งเจ้าของบ้านเขาบอกผมยังงง
ว่ามาตายอยู่ในดงกล้วยแถวบ้านผมได้ยังไง อืม
แต่มันก็มีปริศนาอยู่นะฮะ เกี่ยวกับเรื่องของร่องรอย ค่ะ
ลักษณะคล้ายคล้ายรูกระสุนที่กำแพงบ้าน นี่ตรงนี้นะฮะ
ดูจุดเกิดเหตุก่อนนะครับเมื่อคืนที่ผ่านมานะครับ
สพบ้านโป่งจังหวัดรัชบุรีได้รับแจ้งเหตุว่ามีผู้ถูกยิงเสียชีวิต
นี่เป็นบ้านหลังหนึ่งในพื้นที่หมู่ห้าตะบนเบิกไพรอำเภอบ้านโป่งนะครับ
เป็นบ้านชั้นเดียวนะฮะหน้าบ้านเป็นร้านรับซ่อมรถกับโรงกลึงนะครับ
หลังบ้านเนี่ยมีดงกล้วยแล้วใกล้ใกล้กับดงกล้วยนะฮะ
มีนายวัญชัยสุขหงอายุสี่สิบสองปีเขาเป็นเซียนพระในพื้นที่
ถูกยิงเสียชีวิตอยู่กระสุนนี่เข้ากลางหน้าอกหนึ่งนัดนะฮะ
ทะลุหลังไปเลย นี่มีเลือดไหลออกปากออกจมูกนะฮะสวมเสื้อยืดสีขาว
คลุมทับด้วยเสื้อแขนยาวลายสก๊อตสีแดงกางเกงยีนขาสามส่วน
ไม่สวมรองเท้านี่คือสภาพศพ ส่วนเท้านี่เปรอะเปื้อนไปด้วยโคลนนะครับ
มีรอยเลือดหยดเป็นทางห่างจากจุดเจอศพ ประมาณห้าเมตรนะครับที่เป็นรอยเลือดไปนะครับ
สิ่งที่เจ้าหน้าที่ไปพบ ข้อสังเกตก็คือกำแพงบ้านหลังนี้เนี่ย
ที่หลังบ้านเนี่ยนะฮะมีร่องรอยถูกฉาบปูนเหมือนกับปิดทับรูอะไรบางอย่าง
หน้าต่างบ้านมีร่องรอยคล้ายกับรอยถากของกระสุน

คือสีเห็นเด่นชัดมากอะค่ะว่าเพิ่งทำจ้า
นี่ ฉาบเลย

เขาก็อาจจะเพิ่งทำก็ได้ใช่ไหมมันก็ มีร่อง รอยได้เ ออ ไม่แต่ว่ามันก็แล้วแต่ไงเขาก็มีสิท
ที่หน้าต่างก็มีเหมือนรอยถากๆของกระสุนปืนนะฮะ ห่างออกไปจากจุดนี้สักห้าสิบเมตรนะครับ
ที่ป่าหลังบ้าน มีจักรยานยนต์ยามาฮ่าฟีโน่สีชมพูขาว
หมายเลขทะเบียนคอควายขอไข่สฤษีห้าห้าห้าราชบุรี
เป็นจักรยานยนต์ของผู้ตายนะครับคือนายวัญชัยสุขหงเนี่ยจอดทิ้งเอาไว้
นี่จุดแถวนี้นะฮะ ส่วนเจ้าของบ้านหลังนี้นะครับ
ชื่อนายนรงเพชรอายุหกสิบปีนะครับ บอกกับตำรวจว่าเมื่อวานนี้ช่วงสามทุ่ม
อยู่กับญาติญาติห้าคนนั่งดูมวยกันอยู่ ดูมวยเสร็จเดินไปหลังบ้านจะอาบน้ำ อืม
ไปเจอผู้ตายเนี่ยนอนเลือดไหลออกปากออกจมูกอยู่ที่ดงกล้วย
ก็เลยแจ้งตำรวจให้มาตรวจสอบนี่เขาบอกมันเป็นอย่างนี้จริงจริงค่ะนะฮะ
วันนี้คุณจิรยุทธ์บุญชูผู้สื่อข่าวของเราลงพื้นที่ไปนะครับท่านผู้ชมครับ
เต็มพื้นอยู่นะฮะรูที่ผนังปูนเมื่อคืนที่ผ่านมา
ที่มีปูนฉาบเอาไว้ก็ยังอยู่นะครับ
รูเส้นผ่าศูนย์กลางขนาดหนึ่งนิ้วนะฮะ
เจ้าของบ้านบอกว่ารูนี้เนี่ยนี่เห็นไหม
เจาะเอาไว้ระหว่างการต่อเติมบ้าน
เจาะเอาไว้เพื่อต่อท่อน้ำเข้าในบ้าน
จะต่อก๊อกอะ ไม่มีส่วนเกี่ยวข้องอะไร ค่ะ
ไม่ใช่แบบรูกระสุนปืนอะไรเลย
แล้วไม่ใช่ว่าโอ้โหพอมีรูกระสุนเอาปูนมาฉาบ
ไม่ใช่เลยเจ้าของบ้านบอกว่า
ก่อนเกิดเหตุนะฮะเมื่อคืนนี้
ไม่ได้ยินเสียงผิดปกติอะไรเลยนะครับ
เสียงปืนก็ไม่มีเสียงคนทะเลาะกันเสียงรถ
เสียงคนร้องขอความช่วยเหลือไม่ได้ยินเลย
แต่ยอมรับว่ารู้จักกับผู้ตายนะ
รู้จักผ่านทางเจ้าของร้านทำเบาะ
เพราะมักจะมาซื้อขายพระเครื่องกันบ่อย

ได้เจอครั้งสุดท้ายนะฮะสำหรับผู้ตายเนี่ย
เจ้าของบ้านบอกนะฮะ ก็คือเมื่อหนึ่งเดือนที่แล้ว
ซึ่งมาซื้อขายพระเครื่องกันก็เป็นการซื้อขายกันตามปกติ
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นขอยืนยันในความบริสุทธิ์ใจ
และพร้อมให้ความร่วมมือกับตำรวจอย่างเต็มที่นี่
แล้วเขาก็ไปให้การกับพนักงานสอบสวน
สพบ้านโป่งท้องที่เกิดเหตุนะฮะ
เจ้าของบ้านคือคุณนรงเพชรอายุหกสิบปี
ผู้ตายชื่อนายวัญชัยอายุสี่สิบสองปี
ตำรวจก็นำหมายค้นมาด้วยนะครับวันนี้มาที่บ้านนะฮะ
ที่เจอศพนะครับมาวัดระยะที่เจอจักรยานยนต์ของผู้ตาย
ที่อยู่ห่างจากบ้านที่เจอศพประมาณหนึ่งร้อยเมตรนะครับ

ซึ่งจุดนี้สามารถเดินเข้าหลังบ้านที่เจอศพได้นะฮะ
จุดจากจักรยานยนต์มาหลังบ้านที่เป็นดงกล้วย
แต่มันต้องลอดรั้วรวดหนามเข้ามาด้วยนะฮะ
ส่วนจุดที่เจอรองเท้าของผู้ตายเนี่ย
ไปอยู่ในสวนกล้วยนะครับอยู่นอกรั้วนะครับ
จากการค้นในบ้านไม่มีหลักฐานอะไรเพิ่มเติมนะฮะ
นอกจากหลักฐานที่เจอในที่เกิดเหตุกับแถวดงกล้วย
แล้วก็ยังได้ภาพจากกล้องวงจรปิดนะครับ
ซอยผู้ใหญ่บ้านหมู่ห้า ตำบลเบิกไพรนะฮะบันทึกภาพ
เวลาประมาณสองทุ่มเสร็จ
แต่เวลาช้ากว่าเวลาจริงห้านาทีนะครับ นี่ฮะ ค่ะ
นี่คือผู้ตายนะครับนายวัญชัยสุขหงษ์
ขี่ จักรยานยนต์เข้ามาในซอยแล้วก็เลี้ยวเข้าไปจอดนี่ครับ
ยังจุดที่เจอรถนั่นแหละที่จอดอยู่นะฮะ
ห่างจากจุดเจอศพหนึ่งร้อยเมตรนะครับ

แล้วนะครับ เพราะว่าจุดนี้จะถูกบังด้วย อืม
ผู้สื่อข่าวของเราก็ลองค้นหากล้องวงจรปิดไปนะฮะ
คือถ้าดูตามเวลาไปเรื่อยเนี่ย
นับตั้งแต่ช่วงเวลาที่เขาขี่เข้าซอยมา
ไม่มีภาพเขาขี่ออกมาทางนี้เลยนะฮะ
ก่อนที่จะมีคนไปเจอศพเมื่อคืนนี้ตอน สามสี่ ทุ่มแล้วไปเจอจักรยานยนต์คันนี้จอดทิ้งอยู่ห่างจากจุดที่เจอศพเนี่ยหนึ่งร้อยเมตร ช่วงสามทุ่มกว่าๆเนี่ยฮะเจ้าของบ้านก็ขี่จักรยานยนต์เข้ามาที่บ้านผู้ใหญ่บ้าน อ่านี่เป็นกล้องวงจรปิดในซอยของผู้ใหญ่บ้านนะฮะ เจ้าของบ้านหลังเกิดเหตุก็ขี่เข้ามานะหลังหลังจากที่ อืม
ผู้ตายขี่เข้ามาก่อนห่างกันสักชั่วโมงหนึ่ง แล้วเจ้าของบ้านหลังที่เจอศพก็ไปจอดอยู่ที่หน้าบ้านผู้ใหญ่บ้านสักสองนาทีแล้วขี่วนรถออกมา เพราะไม่มีใครอยู่บ้านผู้ใหญ่ฮะ ที่ขี่ออกมาคือเขาขี่ไปแจ้งตำรวจ ว่าเขาเจอศพที แรกมาแจ้งผู้ใหญ่ก่อน แต่ไม่มีใครอยู่ที่บ้านผู้ใหญ่ ค่ะ อา ค่ะ
เราได้คุยกับคนที่รู้จักกับผู้ตายนะฮะชื่อคุณอีทนะอายุสี่สิบสี่ปี บอกรู้จักกับวันชัยผู้ตายเมื่อช่วงปีที่แล้ว
ตอนที่เจอกันที่ตลาดนัดแห่งหนึ่ง วันชัยเนี่ยเขาเข้ามาทักเนื่องจากเห็นว่าตัวของคุณอีทเนี่ยห้อยพระเครื่องอยู่ ก็เลยพูดคุยเรื่องพระเครื่องกัน แล้วพูดคุยติดต่อกันเรื่อยมา
ขวามือคือนายวันชัยนะครับที่เสียชีวิต คุณอีทบอกว่าทางวันชัยเนี่ยเขาชอบเอาพระมาปล่อยให้นะแต่ผมก็ไม่ค่อยซื้อเพราะราคาพระของเขาเนี่ยค่อนข้างแพง แล้วบางครั้งพระที่เอามาปล่อยดูแล้วเนี่ยมันเป็นพระปลอม จากนั้นคุณอีทเนี่ยแหละเป็นคนพาวันชัยอืม เนี่ยไปรู้จักกับเจ้าของบ้านที่เจอศพ คือนายณรงค์เพชร เพราะเห็นว่าเขาก็ชอบพระเครื่องเหมือนกัน แต่ก็เคยได้ยิน ค่ะ
ว่านายวัญชัยเนี่ยเขาเคยแอบเข้าไปขโมยของในบ้านของนายนรงเพชรนะฮะ อ้าว
ผมเดินไปร้านค้าพี่สาวคนนี้ เห็นเขาบ่นว่ามึงแนะนำอะไรให้ตะลงรู้จักวะ ว่า นิสัยไม่ดีเลยอะไรแล้วผมก็ถามว่าอะไรเลยว่าไม่รู้เห็นตะลงบอกว่าของหายของหายไม่ได้คิดอะไรแต่ทีนี้เขาบอกว่าไปบอกมันไม่ต้องให้เข้าไปแล้วแต่ผมก็ไม่ได้บอกเขาหรอก
เริ่มตีตัวออกห่าง ไม่ไว้ใจว่าเออไอ้ของที่เอามา เพราะ
ไปขโมยของใครมาขายมาปล่อยหรือเปล่า
เราได้คุยกับน้องสาวของผู้ตายนะครับบอกว่าก่อนที่จะเจอศพ
ก่อนจะเกิดเหตุเนี่ยพี่ชายบอกว่าจะออกไปขายพระเครื่อง
ที่ตำบลเบิกไพรอำเภอบ้านโป่งรัชบุรี
ซึ่งก็ไม่มีอะไรผิดสังเกตไม่ได้เอกใจอะไรด้วย
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นทางครอบครัวไม่รู้เหมือนกันว่าปมเหตุคืออะไร
ปัญหามาจากอะไร แต่ก็ยังรู้สึกติดใจอยู่เหมือนกัน
ตอนนี้อยากรู้สาเหตุจริงว่าใครฆ่าพี่ชาย

คือคือที่ผ่านมาเราก็ไม่ทราบว่าพี่ชายมันมีปัญหาอะไรกับ ใช่
ใช่ก็คือก็ปกติตลอด

กับเรื่องพระเรื่องอาชีพเขาก็ไม่ได้มีปัญหากับใคร

พันตำรวจเอกปียพงศ์วงเกตใจภูมิกับการสพบ้านโป่ง
บอกว่าตอนนี้ตำรวจได้ส่งหลักฐาน
ที่ได้เก็บจากทางผู้ต้องสงสัยไปตรวจสอบแล้วนะฮะ
เป็นพวกคราบเขม่าวดินปืนต่างด้วย
ต้องส่งไปพิสูจน์หลักฐานที่กรุงเทพ
เดี๋ยวต้องเร่งรัดให้ผลการตรวจออกมาเร็วที่สุดนะครับ

เพราะผลตรวจนี้เนี่ยจะสามารถบอกได้ว่า

ปืนที่คนร้ายใช้คาดว่าเป็นปืนลูกซองยาวกระสุนเบอร์สิบสองนะครับ
ในที่เกิดเหตุมีหมอนรองกระสุนตกอยู่ด้วย

ตำรวจบอกว่ามีอาชีพซื้อขายพระเครื่องนะครับ
เป็นเซียนพระในพื้นที่ ที่ผ่านมาเคยมีเรื่องมีปัญหา
เกี่ยวกับการซื้อขายพระเครื่อง
ถึงขั้นเคยลงบันทึกประจำวันไว้ที่สพธามกาจังหวัดกาญจนบุรีด้วย
ก่อนจะมาเสียชีวิตที่ราชบุรี
เบื้องต้นตำรวจตั้งประเด็นการสังหารเอาไว้สองกรณีนะครับ
ก็คือการลักทรัพย์นะฮะ
หรือไม่ก็เรื่องการซื้อขายพระเครื่องไม่ลงตัว
ติดต่อเช่าพระกันแล้วตกลงกันไม่ได้

หรือไปลักขโมยอะไรเขาหรือเปล่านะฮะ
เดี๋ยวต้องรอการสอบสวนหาสาเหตุที่แท้จริงต่อไปครับ